ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ
สำหรับคุณแจ๊สชวนชื่นค่ะที่ได้เดินทางไปเมืองพัทยา
เพื่อที่จะไปขอขมาอนุสรสถานเรือใบในหลวงนะคะรวมไปถึงขอขอโทษคนเมืองพัทยาด้วย
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ด้านเมืองพัทยาเองก็ได้ส่งนิติกรดำเนินคดีนะคะในการเปรียบเทียบปรับแล้วค่ะ
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาแจ๊ดชวนชื่นพร้อมภรรยาและทีมงาน
ได้เดินทางมายังเมืองพัทยาก่อนขึ้นไปกล่าวขอโทษ
นายรณกิจเอกสิงห์รองนายกเมืองพัทยา
ตัวแทนนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยา
ในฐานะที่ทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้นในพื้นที่
จากนั้นได้ทำพิธีสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ต่อมาแจ๊ดชวนชื่นและทีมงานได้เดินทางไปยังอนุสรสถานสโมสรเรือใบในหลวง
ริมหาดพัทยาใต้ พร้อมทำพิธีขอขมา โดยการวางดอกไม้ธูปเทียนบริเวณจุดเกิดเหตุ
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มามุงดูเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันในคมกริตพลวิชิต รักษาการหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษเมืองพัทยา
พร้อมเจ้าหน้าที่นิติกรได้เดินทางไปยังสภ.เมืองพัทยาเพื่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับแจ๊สชวนชื่น
ในข้อหาอนาจารในที่สาธารณะ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท จำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน
ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่านายอุดมทรงแสง หรือป๋าดมดาวตลกรุ่นใหญ่บิดาของแจ๊สชวนชื่น
มีความวิตกกังวลใจต่อเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก จึงได้โทรศัพท์ติดต่อมายังนายรณกิจเอกสิงห์
รองนายกเมืองพัทยาเพื่อกล่าวขอโทษเป็นการส่วนตัว
พร้อมบอกว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ และยินดีจะให้แจ๊ดมาขอโทษ เพื่อให้อภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ